อีกปัญหาหนึ่งอันนี้ก็เจอบ่อยนะฮะสะสมมานานนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่กระบี่นะครับก็เป็นรถที่เขาเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
เขาก็ไปรับนักท่องเที่ยว นะฮะสุดท้ายไปเจอตุ๊กเจ้าถิ่นนะฮะที่ล้อมเอาไว้นะครับ ค่ะ
นี่เขามีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถนะฮะมารับนักท่องเที่ยวที่เรียกรถเขาผ่านแอปพลิเคชัน
ตุ๊กของเจ้าถิ่นเขาก็มาลุมล้อมเอาไว้เนี่ย
บอกมารับตรงนี้ได้ยังไงพวกเราอยู่ตรงนี้เนี่ยหมายถึงพวกตุ๊กเขาเนี่ย
แล้วพวกเขาจะเอาอะไรกิน แล้วให้ผู้โดยสารลงด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสี่ตุลาคมนะครับ
ผู้เสียหายเป็นเจ้าของรถคันนี้นะฮะเป็นรถที่เรียกทางแอปพลิเคชันนะครับ
เขาบอกว่าเขาไปรับผู้โดยสารนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนสี่คน
ก็เรียกรถเขาให้มารับที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวหาดอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
มาถึงก็อย่างที่เห็นแล้วครับมีกลุ่มชายชะกันมาปิดล้อมรถ
ในคลิปจะเห็นชายสองคนยืนดักหน้ารถนะฮะมีเสียงอีกคนนึงก็มาตะโกนบอก
ให้ผู้โดยสารของเขาเนี่ยลงจากรถบอกไม่ให้มารับนักท่องเที่ยวตรงจุดนี้
มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งบอก แบ่งให้เขาบ้างสิแบบนี้ เขาจะกินอะไรกันล่ะ
จากนั้นก็บอกให้รถเนี่ยจอดแล้วยืนล้อมเอาไว้นะฮะพยายามจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงมาจากรถนะครับ
เขาก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุนะครับ
กล้องหลังรถนะครับจะเห็นวินาทีที่กลุ่มผู้ชายที่มาล้อมรถเนี่ย
มายืนดักข้างหลังด้วย พอรถเขากำลังจะถอยหลังก็ตะโกนบอกชนแล้วชนแล้ว
นี่นะฮะล้อมหน้าล้อมหลัง นี่จังหวะตรงนี้เขาก็ต้องถอยออกนะ
เพราะข้างหน้าไม่ให้เขาไปนี่แล้วไปยืนอยู่
ก็ชนเอาเลยนี่นี่
ทุกผู้ชมครับผู้เสียหายเจ้าของคลิปนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่ากลุ่มชายชะกันที่มาล้อมหน้าล้อมหลังเขาเนี่ย
เป็นรถตุ๊กในพื้นที่พื้นที่หาดอ่าวนาง
เหตุการณ์นี้ทำให้นักท่องเที่ยวที่เขารับขึ้นมาบนรถเนี่ยหวาดกลัวมาก
หลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ซึ่งไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกแต่เจอกันมาหลายครั้งนะ
รถที่เรียกผ่านแอปเนี่ยโดนเหมือนกันทุกคัน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการให้หน่อย
อย่างนี้มันกระทบนะเพราะว่านักท่องเที่ยวหวาดกลัวหมด
ผู้ให้บริการรถที่เรียกผ่านแอปที่อ่าวนางกระบี่นะครับ
เขาก็มีหลายเจ้าหลายรายนะฮะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเหมือนกันนะครับ
บอกว่าปัจจุบันพื้นที่จังหวัดกะบี่มีรถที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
และขึ้นทะเบียนนะกับขนส่งจังหวัดกะบี่เนี่ย
มีอยู่ประมาณหกสิบคัน เขาถือว่าเขาเนี่ยวิ่งรับส่งผู้โดยสารได้ถูกต้องตามกฎหมายนะ
โดยจะมีสติ๊กเกอร์ที่ติดเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นอยากให้นี่เห็นไหม
ไม่ใช่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์แบบ ไม่ถูกกฎหมายอะไรพวกนี้นะอันนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะฮะ ค่ะ
รับส่งผ่านแอปที่ขนส่งกระบี่เขาทำให้ นี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องให้หน่วยงานใดก็ได้เนี่ย
ช่วยมาเจรจาหรือว่าทำความเข้าใจกับกลุ่มรถรับจ้างท้องถิ่น
ตุ๊กจักรยานวินจักรยานยนต์พ่วงข้างสามล้อต่างเนี่ยให้เข้าใจหน่อยว่าเออมันมันจะทำยังไงกันดี
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยมาไล่เขาแล้วก็มาเรียกผู้โดยสารเขาลงจากรถแล้วก็มาลุมล้อมรถเขาแบบนี้ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ